ท่านผู้ชมครับไปดูการเลือกตั้งซ่อมเขตเจ็ดสสที่ขอนแก่นนะฮะ
ก็ลงคะแนนเสียงกันในวันนี้นะครับแทนตำแหน่งที่ว่างลงจากการที่นายนวัดต่อเจริญศุกร์
สอของพักเพื่อไทยนะครับก็ต้องพ้นสภาพจากการเป็นสอสอนะฮะ
เนื่องจากถูกคำพิพากษาของศาลในคดีจ้างวานฆ่าผู้อื่นนะครับ

แล้วก็นับคะแนนกันเรียบร้อยแล้วนะครับ
ผู้สมัครคู่แข่งสำคัญสองคนเนี่ยนะครับ
คนหนึ่งคือจากภักดิ์เพื่อไทยนายธนิกมาศรีพิทักษ์นะฮะ
ก็เพื่อที่จะป้องกันตำแหน่งเดิมนะครับที่นั่งเดิม
อีกคนนึงก็คือจากพลังประชารัฐนายสมศักดิ์คุณเงินนะครับ
ซึ่งก็ถือว่าทุกคะแนนเสียง เสียงสอสอที่ได้มามีความหมาย

ผลการนับคะแนนอย่างไม่เป็นทางการนะครับอ่า

มีสองอำเภอคืออำเภอหนองเรือและอำเภอมันจากคีรี
ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งประมาณหนึ่งแสนสามหมื่นคน
นายสมศักดิ์คุณเงินจากภักดิ์พลังประชารัฐ
ได้คะแนนนำนะครับ สี่หมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คะแนนนะครับ
ส่วนนายธนิกมาศรีพิทักษ์จากภักดิ์เพื่อไทย
มาเป็นอันดับสองที่คะแนน สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า คะแนนนะฮะ

ซึ่งเรายังไม่รู้ว่ามีผู้มาใช้สิทธิ์เท่าไหร่อะไรยังไง
นี่ดูบรรยากาศคนที่เขามาเชียร์ตอนนับคะแนนกัน
นี่ฮะก็ทยอยทยอยกันมานับตั้งแต่ปิดหีบไปแล้วครับท่านผู้ชมครับ

ก็ตอนที่ ทราบผลอย่างไม่เป็นทางการว่ามีคะแนนนำผู้สมัครจากพรรคคู่แข่งนะครับ
ผู้สมัครจากพรรคพลังประชารัฐนะฮะ
เข้าไปเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎ
ไปโย่ เดี๋ยวเดี๋ยวขอยกมืออีกทีตอนท้ายนะครับ โอเค
ก็เป็นการประกาศผลอย่างไม่เป็นทางการณขณะนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
นายสมศักดิ์คุณเงินจากภักดิ์พลังประชารัฐนะครับ
ได้ สี่หมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คะแนนนะครับ
ส่วนนายธนิกมาศรีพิทักษ์จากเพื่อไทยนะครับ

ได้ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า คะแนนนะฮะ
ซึ่งยังต้องรอการประกาศผลอย่างเป็นทางการจากกรกตก่อนนะครับ
ตอนนี้เป็นการนับคะแนนนะฮะ
แล้วก็มีการประกาศผลอย่างไม่เป็นทางการออกมานะครับ
หลังจากนี้จะทำให้คะแนนของฝั่งพักรัฐบาลหรือพลังประชารัฐได้เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งเสียง
จะมากน้อยขนาดไหนปริ่มน้ำมากน้อยอะไรยังไง
ก็ต้องรอติดตามการทำงานในสภาพผู้แทนรัศดรกันต่อไป
ใช่ค่ะก็รอฟังผลอย่างเป็นทางการกันด้วยนะคะ